เป็นกรณีที่นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
ซึ่งวันนี้สารสั่งจำคุกหนึ่งปีหกเดือนแต่ให้รอลงอายาไว้หนึ่งปี
คดีทำร้ายร่างกายตำรวจในเวทีชุมนุมกปปศนะครับ
ซึ่งบอกว่าจะกลับมาบวชอีกครั้งหนึ่งธันวาคมนี้
แต่ก็มีฝ่ายที่ท้วงติงเอาไว้บอกว่ายังไม่สามารถทำได้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ในการลงพื้นที่จังหวัดพยาวก่อนประชุมครมสัญจรในวันพรุ่งนี้
แล้วก็มีหมอดูมาดูดวงให้บอกว่าดวงแข็งดวงดีจะเป็นนายกไปอีกนาน

ผลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
นำคณะรัฐมนตรีสัญจรลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายและพยาว

ผูกข้อมือด้วยสายสินสาลิกาลิ้นทองเมตตามหานิยม
และสายสินปัทบังสี่ด้านคุ้มกันภัย
พ่อหมอแก้วมูลบัวเงินบอกว่า
พลเอกประยุทธ์ดวงแข็งดวงดีศัตรูไม่สามารถทำอะไรได้
และด้วยพื้นฐานดวงดังกล่าวนี้มีความเป็นไปได้
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกนาน
ช่วงหนึ่งของการลงพื้นที่นายกรัฐมนตรียืนยัน
จะลงพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
เพื่อติดตามผลงานของรัฐบาลไม่ใช่การมาหาเสียง

จะไม่ลงเลือกตั้งไม่ว่าจะมาด้วยวิธีใดก็ตาม
ขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคน

และแก่นำพักรวมพลังประชาชาติไทย
ยังคงเดินสายคารวะแผ่นดินเป็นวันที่สี่
ในเส้นทางถนนศรีลมถึงถนนนราธิวาส

เมื่อมีชายคนหนึ่งตะโกนใส่ว่าโกหก
และร้านค้าบางร้านก็ไม่ต้อนรับ

เป็นกลุ่มคนที่อยากกลับมามีอำนาจ

พร้อมกำชับทีมงานอย่าหวั่นไหวหรือตอบโต้
เพราะมาพบประชาชนด้วยหัวใจ
ผมจะฟ้องประชาชน
ถ้าคนในระบอบเก่าเขายังมีพฤติกรรมอย่างนี้เท่าไหร่
ผมก็จะฟ้องประชาชนทุกครั้งที่เกิดเหตุขึ้น
ผมเป็นคนของประชาชนผมทำงานให้ประชาชน

เพราะฉะนั้นมีอะไรผมก็จะรายงานประชาชน
ด้านพักเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทอง
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
พร้อมด้วยนายจรูนพงพันธ์ศรีนคร
และนายอนุสรเอี่ยมสะอาดสมาชิกพัก
เข้ายื่นหนังสือคัดค้านการแบ่งเขตเลือกตั้ง
จังหวัดนครราชศรีมาต่อกรกต.

กรณีที่มีกลุ่มบุคคลพักการเมือง

ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อนำไปทำบัตรสมาชิกพักการเมืองด้วย
หลังปัญหาดังกล่าวยังคงแพร่ระบาดอยู่ในหลายพื้นที่
จนกลายเป็นโคราชโมเดลไปแล้ว
ด้านนายนพักทรชัยสงคราม
ว่าที่หัวหน้าพักพลังไทยสร้างชาติ
พร้อมด้วยนายสุรชัยสมบัติเจริญ

ยื่นขอจดจองจัดตั้งพักพลังไทยสร้างชาติต่อกรกต.
พร้อมยืนยันจะส่งผู้สมัครทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
และชูนโยบายสร้างคนสร้างงานสร้างชาติด้วยความสุจริต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน